ส่วนที่ไทยนะครับผลกระทบที่เกิดจากอิทธิพลของพายุราอี
ก็ยังคงมีอยู่จนถึงวันนี้นะครับ

โดยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องเร่งช่วยเหลือ
อย่างเช่นผู้ราชการจังหวัดเลยก็ได้ไปมอบสิ่งของ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งขนย้ายผู้ป่วย
หนีน้ำท่วมออกจากโรงพยาบาล
สถานการณ์น้ำท่วมโรงพยาบาลหล่มศักดิ
อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ระดับน้ำยังท่วมขังสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร

ไปพักที่ตึกผู้ป่วยอาคารสูง
ขณะที่ทหารจากกองพันธหารม้าที่ ยี่สิบ

ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช

แล้วก็ขนย้ายอุปกรณ์การแพทย์ขึ้นที่สูง
ส่วนที่พิจิตรนะครับน้ำป่าจากเนินมะปราง
ไหลเข้าคลองสาขาจนเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
และถนนทางเข้าหมู่สิบสี่ตำบลวังสายภูนอำเภอวังสายภูน
ขณะที่บริเวณชุมชนตลาดใต้ตำบลทับคล้ออำเภอทับคล้อ
ก็ถูกน้ำป่าไหลเข้าท่วมบ้านกว่า หนึ่งร้อย หลัง
ประชาชนต้องขนสิ่งของขึ้นที่สูง
สำหรับน้ำในแม่น้ำยมก็มีปริมาณสูงขึ้นต่อเนื่อง
เอ่อเข้าท่วมบริเวณบ่อกรองน้ำการประปาส่วนภูมิภาค
ที่จังหวัดสุโขทัยรถไม่สามารถสัญจรได้นะครับ
ความแรงของน้ำก็ได้ดันท่อระบายน้ำแตก
และกัดซ้อดินหินเป็นโพรงเสียหาย
เจ้าหน้าที่ได้ปิดทางน้ำช่วงท่อระบายน้ำจุดดังกล่าว

เช่นเดียวกับระดับน้ำในคลองชลประธาน
มีปริมาณน้ำสูงขึ้นแล้วก็กัดซ่อกำแพงพนังกั้นน้ำ
ทำให้เกิดรอยร้าวจนน้ำเอ่อเข้าท่วมถนน
ประชาชนที่อาศัยบนถนนนิกรเกษมและถนนประเวทนคร
ต่างนำกระสอบทรายที่เทศบาลเมืองสุโขทัย
สนับสนุนให้ไปกั้นน้ำไม่ให้ท่วมบ้านเพิ่มนะครับ
ส่วนที่จังหวัดเลยนายวิโรธจิวรังสรรค์ผู้ราชการจังหวัด
พร้อมกับนายกกาชาติและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ตรวจสอบน้ำท่วมพร้อมกับมอบสิ่งของพระราชทาน
ให้ผู้ประสบภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น
และกำชับเจ้าหน้าที่ให้เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด

ชุมชนอ่างเก็บน้ำชลประธานเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบ
ได้รับผลกระทบจากพายุฝนพัดพาน้ำเสียจากแหล่งน้ำต่าง

ทำให้ปลานินปลาเทโพและปลาสวายลอยตายในอ่างเก็บน้ำกว่า สี่ร้อย กิโลกรัม
ชาวบ้านต้องนำเรือออกเก็บซากปลาตายออกจากลำน้ำเพื่อไม่ให้น้ำเน่าเสีย
นายประสิทธิ์สุธิพันธ์ชาวบ้านชุมชนชลประธานกล่าวว่าปลาหลายสายพันธุ์

ขณะนี้ได้ประสานเจ้าหน้าที่เทศบาลให้ช่วยกันเก็บซากปลาและผักตบชาวา
เพื่อให้ปลามีออกซิเจนและลดปริมาณการตายของปลาในอ่างเก็บน้ำ